ไปติดตามความคืบหน้าคดีฆ่าพระที่สุราษฎร์ธานีตำรวจจับคนแทงพระได้แล้วนะครับ
เขาอ้างว่าโกรธแค้นที่พระไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับเมียของเขาครับนะฮะ

ไปติดตามความคืบหน้ากรณีที่พระพักดีหรือว่าพระบ่าวอายุห้าสิบห้าปีครับถูกคนร้ายนะครับ
แทงที่หน้าอกหนึ่งแผลหน้าท้องสองแผลท่านมรณภาพเลยนะครับ
ในที่เกิดเหตุไปเจอผ้าอาบน้ำฝนนะครับมีรอยเช็ดเลือดแล้วก็ล้างเลือด
นอกจากนี้นะครับมีสิ่งของกระจัดกระจาย

โทรศัพท์มือถือสีน้ำเงินตกอยู่หนึ่งเครื่อง
ลูกศิษย์ของพระพักดียืนยันว่าไม่ใช่ของนะครับพระท่าน
อย่างนั้นก็คาดว่าน่าจะเป็นของคนร้ายทำตกไว้แหละครับ
ตำรวจตรวจสอบเพราะว่าหมายเลขโทรศัพท์มือถือนะครับ
ลงทะเบียนพร้อมเพลย์ในชื่อของนายสิทธิศักดิ์
เป็นชาวบ้านในเคียนซาสุราธานีนี่แหละครับ

ญาติบอกว่าสิทธิศักดิ์ไม่ได้อยู่บ้านนี้หรอกนะไป

ส่วนสาเหตุนะครับไม่พบว่าพระพักดี

มาอยู่นะครับมาพำนักที่สำนักสงฆ์นี้นะครับ

ดูดวงทำพิธีต่างที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือ
เช้าวันนี้ผู้สื่อข่าวไปที่เกิดเหตุอีกครั้งนะครับ
ก็ยังเจอรอยเลือดนะครับอยู่เป็นจำนวนมาก
มีอัคระเลขยันเต็มเลยนะครับ
ผู้สื่อข่าวไปสะดุดตากับตุ๊กตานะครับ
เป็นตุ๊กตาปั้นด้วยดินน้ำมันสีแดงแล้วดูสิ
นะครับ อ่าทำของแน่นอน เห็นอย่างนี้ก็ตกใจ
คือหน้าตาเขียนคล้ายคนแล้วก็ลักษณะคล้ายผู้หญิงไหม
อ่าลักษณะเป็นผู้หญิงแล้วก็มีเข็มหมุดปักปักปักปักปัก
เต็มไปหมดเลยฮะ ล่าสุดเที่ยงวันนี้ครับ
ตำรวจสภเคียนซานะครับไปจับตัวนายสิทธิศักดิ
หรือว่าในเน่งผู้ก่อเหตุได้แล้วนะครับ
แล้วก็เอาตัวไปตรวจค้นนะครับมีดในสวนของชาวบ้าน
ห่างจากที่เกิดเหตุไปประมาณหนึ่งกิโลเมตร
แล้วก็พาไปชี้จุดที่นะครับพำนักสงฆ์ที่เกิดเหตุ
โดยมีชาวบ้านมารอดูเพียบเลยนะครับ
นายสิทธิศักดิ์อ้างว่าเขาเนี่ยนะครับ
คบหากับภรรยาก่อนที่ภรรยาเอ๊จะเปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปสักประมาณหกเดือนแล้วแล้วเขาบอก
เขาอ้างว่าเขาจับได้จับได้ว่าไปแอบคบหากับพระ
ก่อนเกิดเหตุก็มาที่พำนักสงฆ์แห่งนี้มาเจอพระนะครับ
บอกว่าไหนท่านท่านดูดวงให้หน่อยได้เห็นเขาว่าท่านดูแม่น
นะครับพระก็ตอบมาว่าแม่นไม่แม่นแต่เมียเองฆ่าก็ได้มาแล้ว
อันนี้เขาอ้างนะเขาอ้างอ้างเท่านั้นไม่พอ
บอกพระเนี่ยถีบหน้าอกเขาด้วยนะครับ
เขาก็เลยใช้มีดนะครับจ้วงแทงไปลองฟังดูครับ
ขณะที่แม่ของผู้ก่อเหตุนะครับ
เล่าบอกว่าลูกชายครับแค้นใจที่พระมายุ่งกับเมียของเขา
แล้วก็หลังจากลงมือแล้วก็จริงก็มาหาแม่นะ
ให้แม่พาไปหาหมอเพราะบอกว่าพระเนี่ยถีบหน้าอกนะครับ
แล้วเดี๋ยวจะมอบตัวตำรวจไม่เชื่อครับ
ตำรวจไม่เชื่อก็เลยนำตัวไปสอบสวนขยายผลอยู่ครับ